มันจะสร้างความเสียหายกับพรรคไหมคะ?

หัวหน้าคะที่ที่คนรุ่นใหม่ของพรรค